อากาศเย็นๆแบบนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะครับ ไปกราบสักการะเสริมสิริมงคลกับพระธาตุที่มีอายุกว่า หนึ่งพัน ปี
นี่เลย ปีนขึ้นไป บินขึ้นไปแบบนี้ครับ ใช้โดรนบินเอา สิโดรนก็คืออากาศยานที่แบบว่าถ่ายรูปจากข้างบนโอ้ยกลางสายหมอกเลย ค่ะ บินได้เหรอคะ อ๋ อ
ไร้คนขับ บังคับเอา ถั่วต้วมนี่แหละครับ บรรยากาศที่นี่ที่ตำบลบ้านมางอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยา จ้า
สวยมากนะครับกับความสวยงามของพระธาตุภูป่อพระธาตุเก่าแก่ที่มีอายุกว่า หนึ่งพัน ปีฮะ
เป็นพระธาตุประจำอำเภอเชียงม่วนประดิษฐานอยู่บนยอดเขาสูงนะ
แล้วก็เป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่คนในพื้นที่และต่างจังหวัดให้ความเคารพนับถือสักการะบูชาอย่างต่อเนื่องครับ
เขามีตำนานเล่าให้ฟังผมก็เลยจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับ
ตำนานนี้เนี่ยมันนานนานนานขนาดไหนนานมากแล้วนะ
คุณจำได้ไหม เอาจริงๆ เอางั้นเล่าเลย ค่ะ จำได้ กำลังจะเล่านี่ไง
สมัยก่อนครับทหารนับพันนายนะได้นำก้อนหินเนี่ยเข้ามาแล้วก็เรียงเป็นรูปพระธาตุ
แล้วก็เรียกว่าม่อนกองหินหรือว่าพระธาตุกองหินนั่นเอง
ต่อมาได้มีการก่อสร้างพระธาตุครอบเอาไว้ก็คือพระธาตุภูปอครับ
เป็นพระธาตุสีขาวแล้วก็ถูกปล่อยให้มันรกร้างครับ
จากนั้นชาวบ้านในอำเภอเชียงม่วนแล้วก็จากที่อื่นนะครับ
รายล้อมอยู่เนี่ยนะคะเออเป็นรูปเทวดานะครับ
ทุกคนนี้ต่างร่วมมือร่วมใจกันถือว่าเป็นการสร้างที่มาจากความสมัครสมานสามัคคีอย่างแท้จริงเลย
นี่ยินดีต้อนรับเลยนะครับสำหรับพระธาตุภูปอครับ
เป็นพระธาตุเก่าแก่ที่เป็นพระธาตุประจำอำเภอแล้วก็เป็นที่เคารพสักการะของคนในพื้นที่
ถ้าใครหากไปที่บริเวณนี้ก็จะสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของตัวเมืองเชียงม่วนได้ทั้งเมืองเลยทีเดียวนะครับ
สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ แต่ตอนนี้สวยมาก มีหมอกปกคลุมแบบลางๆจางๆนะคุณนะ ใช่ครับ
พยาวนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ในช่วงเทศกาลเข้าสู่ฤดูหน้าหนาวแบบนี้
หลายคนเขาก็ตัดสินใจที่จะไปเที่ยวที่พะเยาโอ้พะเยานี่เราอ่านข่าวที่นั่นหลายครั้ง
มันอยู่ใกล้ๆเชียงรายนะตัวตัวก็แถวๆขึ้นเหนือนี่แหละคุณผู้ชมครับ
ไปกันได้แล้วก็อาหารเขาอร่อย อร่อยสถานที่ท่องเที่ยวสวยเยอะ
ยังมีวัฒนธรรมที่น่าสนใจอีกมากมายให้ไปค้นหานะคะ